ดูกันต่อนะคะก็เรื่องสิ่งแวดล้อมโลกเนี่ยแหละค่ะ
วันนี้วันสุนัขโลกนะคะ ยี่สิบหก สิงหาคม
แต่อีกหนึ่งคนที่โอ้โหอเล็กเซนเดลไง

แล้วก็โตโน่ค่ะเป็นหนึ่งคนที่ชื่นชมอเล็กซ์นะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งคนต้องพูดถึงคุณเป๊กผลิตโชคนะคะ
แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องค่ะป่ายเมซอนไง

ในฐานะที่เป็นคนรักสิ่งแวดล้อมนะคะ

อย่างอเล็กเขาทำมานานครับ
ทำมานานแล้วก็ผมอยากให้มีคนแบบเขาเยอะครับ
ล่าสุดอเมซอนได้เห็นข่าวแล้วรู้สึกไงครับ
ปอดของโลกมันกำลังจะไปแล้วอะไรอย่างนี้
ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับ
เราเป็นคนไทยเราอาจจะเปลี่ยนอเมซอนไม่ได้หรอก
แต่เราเปลี่ยนประเทศเราได้ครับเรามา
ช่วยกันทำให้ประเทศเรามันดี ปลูกต้นไม้กันเพิ่ม ช่วยกันทำให้น้ำมันสะอาดอุดมสมบูรณ์